มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเคลียร์หูกันก่อนเลยละกัน
บอกเลยว่าทำหนังกี่เรื่องต่อกี่เรื่อง
พจน์อานนท์ไม่พ้นถูกด่า
ก็เจอดราม่าเข้าไปเต็มเลยกับฉากที่เป็นการปะทะฝีปากการระหว่างพระสงฆ์ที่รับบทโดยแจ๊สชวนชื่น
กับคู่แม่ลูกที่เคยมีคลิปด่าตำรวจ
คือก็ด่ารุนแรงอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้หลายคนคงจำกันได้อยู่นะฮะ
ซึ่งในโลกโซเชียลเนี่ยออกมาติติงถึงความไม่เหมาะสมว่าเป็นการสนับสนุนคนผิดหรือเปล่า
ล่าสุดพจน์อานนท์ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงปมดราม่านี้ด้วยตัวเองค่ะ
จริงในคลิปเนี่ยที่น้องเห็นเนี่ยมันมันตัดออกมาแค่นั้นแต่จริงในหนังเนี่ยมันจะมีอีก
ก็ขึ้นอยู่คนไทยแหละว่าจะให้โอกาสเด็กคนหนึ่งหรือเปล่าแค่นั้นเอง
น้องเขาก็ไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่ไม่ใช่เลวโดยสันดารไม่ใช่ฆ่าคนตาย
ไม่ได้ขายยาเสพติดที่น้องเขาเป็นอย่างนั้นเพราะเขาโมโห
ถ้าเกิดเอาสแตนอินมาเล่นมันก็ไม่มันเท่าตัวจริงหรือเปล่า
แต่ตัวจริงเขาก็ไม่ได้เป็นคนเลวเป็นคนชั่วอะไรนะ

ถ้าถ้าคิดว่าเราผิดเราก็ต้องขอโทษนะฮะว่า
ว่าเราอาจจะคิดไม่ได้คิดมากเราคิดว่าความสนุกสนานแค่นั้นเอง
แต่กรณีที่เราด่าพระด่าอะไรเนี่ยเราไม่ได้มีจุดประสงค์
เราต้องการสอนสอนคนดูแค่นั้นเอง
คือในทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยคุณผู้ชมคือน้องปืนเองเนี่ย
ก็มีการพูดไว้ในเรื่องนะพูดตามบทว่า
ขนาดตำรวจเนี่ยเขายังด่ามาแล้วเลยกับพระเนี่ยทำไมจะด่าไม่ได้นะคะ
หลายคนก็เลยมองว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ถ้าเกิดวัยรุ่นหรือว่าเด็กดูเนี่ยจะเอาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรือเปล่า
คอมเมนต์ก็แตกออกไปบอกว่าควรจะให้ที่ยืนในสังคมกับเขาบ้างนะครับ
เพราะว่าเขาเองก็มีการขอโทษขอโพยไปก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะฉะนั้นควรจะให้โอกาสแต่อีกพวกหนึ่ง

มุมหนึ่งก็บอกเหมือนกันว่าโอกาสให้ได้แต่ว่าแบบนี้ให้ดูว่ามันไม่เหมาะสม
ไม่ได้ว่าไม่ให้โอกาสทางสังคมกับน้องแล้วก็คุณแม่นะคะ

ใช่ค่ะคอมเมนต์แตกหลายคนก็ให้กำลังใจหลายคนก็ให้โอกาสนะคะ
แต่ว่าพี่พศเนี่ยยืนยันว่าเดี๋ยวออกดูออกออกมาดูหนังเรื่องนี้ ก่อนนะคะ ว่าบทสรุปเนี่ยมันจะเป็นยังไง ค่ะ
เพราะเขาเองก็มั่นใจนะว่าเออมันก็เป็นการที่ชี้บ่งบอกว่าอะไรดีหรือไม่ดีเหมือนกันนะคะคุณ ค่ะ